พูดถึงกีฬายิมนาสติกนะครับช่วงนี้ผลงานของเราค่อนข้างจะซบเซานะครับ
แน่นอนครับการพัฒนายาวชนนั้นเป็นสิ่งสำคัญของทุกกีฬา
แล้วก็ล่าสุดนะครับการจัดการแข่งขันยิมนาสติกที่เป็นกีฬาเด็กเล็ก
ในครั้งนี้นะครับก็ถือว่าสนใจจบไปแล้วสัปดาห์ก่อนนะครับ
ไปดูเรื่องราวของจุดเริ่มต้นในการพัฒนานักกีฬาเยาวชนจากคุณชูศักดิ์วงทองดีครับ
ลีลาน้องนักยิมนาสติกรุ่นจิ๋วที่ลงแข่งขันกีฬาเด็กเล็กในปีนี้แล้ว
ต้องยอมรับครับว่าไม่ธรรมดา ซึ่งครั้งนี้มีการส่งทีมเข้าประลอง
แน่นอนว่าผู้ชนะจะเป็นตัวแทนไปแข่งขันต่อที่ประเทศจีน
ทำให้แต่ละคนนั้นดูมุ่งมั่นเป็นพิเศษ
การเคลื่อนไหวของยิมเมติกพื้นฐานจะเป็นทักษะพื้นฐานของการที่จะไปเล่นกีฬาสากลต่อไป
ซึ่งก็นักกีฬายิมหลายคนที่มาเล่นนี่ก็จะเป็นนักกีฬาทีมชาติไปหลายคนแล้ว
คนที่ชนะการประกวดในปีนี้จะต้องเป็นผู้แทนไปแข่งยิมติกเด็กเล็กที่จีน
ซึ่งเขาจะจัดทุกปีกิจกรรมของของเราที่เพิ่มมาเนี่ย
เราก็จะเป็นการพัฒนาทักษะเพื่อพัฒนาการกีฬา
ก็เป็นวัตถุประสงค์ที่กรมศึกษาได้จัดโครงการนี้ขึ้นครับ
เห็นความมุ่งมั่นตั้งใจของเด็กเหล่านี้
อดไม่ได้ครับที่จะเข้าไปสอบถามเรื่องราวของนักยิมนาสติกรุ่นจิ๋วกลุ่มนี้
ซึ่งผมก็ได้โค้ชสาวสวยจากโรงเรียนสตรีวิทยาคนนี้แหละครับ
มาเล่าถึงที่มาที่ไปของการส่งแข่งขันในรายการนี้
ต้องคัดเลือกรูปร่างก่อนนะคะ เด็กก็ต้องมีความ smart ในการเล่น มีการสอนยืดตัว ยืดหยุ่น การทรงตัว ทักษะต่างๆ ในการออกกำลังกายค่ะ

คือไม่ได้ตั้งเป้าหมายว่าต้องทำให้ได้ที่หนึ่งหรือที่สอง
ตั้งใจให้เด็กออกมาออกมาเจอประสบการณ์นะคะ ให้ทำให้ดีที่สุด
หวังว่าการแข่งขันกีฬาเด็กเล็กที่กรมพละศึกษา
เปิดเวทีให้เด็กได้มีโอกาสแสดงความสามารถ
จะเป็นบันไดก้าวแรกให้ทุกคนพัฒนาศักยภาพ
และประสบความสำเร็จในอนาคต
ชูศักดิ์วงทองดีข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน